เอามาดูซุปตาตัวน้อยดีกว่าขึ้นเวทีนี่ออกงานบ่อยแล้วนะ
น้องมะลิพาขวัญนั่นเองลูกสาวแม่โบนะคะหลัง
หลังพัฒนาการความแซ่บของมะลิเนี่ยเก่งขึ้นเยอะนะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แค่มาเต้นยอกนะคะ
ร้องเพลงเองก็เป็นด้วยไปดูค่ะ
ส่งไปถูกไป มือปืนมือปืน อีกนิดหนึ่งลูกซอมบี้ให้ฟังหน่อย
เออน้องอยากกินกาปีกาปี

คือน้องมะลิเนี่ยเขาชอบหน้ากากทุเรียนไงเพลงแรกเนี่ยฝากตัวรับใช้นายมาเลย

เพลงที่สองซ้อมบีซ้อมบีเออ
ร้องได้นะแบบนี้เห็นแล้วนะครับ

ขึ้นทุกวันทุกวันไม่แน่นะเดี๋ยวอีกหน่อยโตกว่านี้
อาจจะได้ติดตามกับซิงเกิลของน้องมะลิก็ได้นะจ๊ะเป็นศิล

รับรองเดี๋ยวโตไปมีผลงานในวงการบันเทิงแน่นอนนะคะ
สำหรับน้องแฟนคลับน้องมะลิก็รอติดตามกันแล้วกันนะคะ